พาไปต่อเนื่องเลยที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ

แล้วก็ไปเจอซากศพของหญิงสาวในหมู่บ้านนะคะ

พบว่าผู้ก่อเหตุก็คือสามีนั่นแหละ
หลังก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
นี่เป็นภาพที่ตำรวจสภ.กาบเชิงจังหวัดสุรินทร์คุมตัวนายเสมอซ่อนกลิ่น
อายุห้าสิบหกปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ไร่อ้อย
สุดท้ายเป็นผู้ต้องหาจริงด้วยนะฮะ

แล้วก็คุมตัวไปทำแผนไร่อ้อยเนี่ยอยู่ท้ายหมู่บ้านโคกเวง
ในพื้นที่หมู่สิบตำบลโคกตะเคียน

ผู้ก่อเหตุก็คือไปทำร้ายร่างกายนางสาวทวนชาญศรี
อายุห้าสิบสองปีก็เป็นภรรยานั่นแหละ
แล้วก็เอาศพมาทิ้งอำพรางไว้กลางไร่อ้อยแห่งนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ เก้า มกราคม
คือตำรวจเขาได้รับแจ้งจากนางปริศเครือมีอายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นเจ้าของไร่อ้อยบอกว่าเนี่ยเขาว่าจ้างคนเนี่ยนะ
มาจุดไฟเผาไร่อ้อยเตรียมตัด ส่ง โรงงานน้ำตาล รอยยางรอยอะไรเดิม ไม่มี
หลังจุดไฟเสร็จเนี่ยนะเรียบร้อยแล้วก็เดินสำรวจตามจุดต่าง
ก็ยังพบว่ายังคงมีไฟลุกไหม้แล้วก็มีควันอยู่
ก็เลยไปตรวจสอบดูจะดับไฟค่ะ
แต่ไปเจอชิ้นส่วนกระดูกคนถูกไฟไหม้
แล้วก็มีเศษผ้าถุงพลาสติกถูกไฟไหม้อยู่ตรงจุดเกิดเหตุด้วย
ก็คือจุดนี้แหละ เออนะฮะ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฆาตกรรมอำพางแน่
ก็เลยไปตรวจสอบพยานหลักฐานต่างของผู้ตาย
จนทราบว่าคือนางสาวทวนชาญศรีอายุห้าสิบสองปีที่ญาติได้แจ้งหายเอาไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ก็คือวันที่หกพฤศจิกายน
ญาติของนางสาวทวนเชื่อว่าคนลงมือก่อเหตุเนี่ยต้องเป็นนายเสมอ
อายุห้าสิบหกปีสามีของนางสาวทัวร์นี่แหละ เออนะครับ
เพราะว่ากระดูกที่พบล่าสุดเมื่อวันที่เก้ามกราคมเป็นกระดูกที่พบเพิ่มเติมนะ
คือก่อนหน้านี้ชาวบ้านไปพบกระดูกมนุษย์หลายชิ้นแล้วเหมือนกันนะครับ
ตอนแรกชาวบ้านไม่คิดว่าจะเป็นกระดูกมนุษย์

แล้วก็มีหมาในชุมชนหมาในหมู่บ้านมันก็คาบกระดูกเหล่านี้มาแทะ

ใช่ฮะแล้วก็ล่าสุดนี่แหละมันก็เลยมาพบชิ้นส่วนมนุษย์เพิ่มเติม
แต่ก่อนหน้านั้นชาวบ้านบอกเอ๊ะตกลงแล้วไอ้กระดูกพวกนี้

กระดูกสัตว์หรือกระดูกคนกันแน่
พอมาพบกระโหลกหรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องเหมือนว่าจะเป็นกระดูกคน

ก็เลยไปหาดูซิคนในชุมชนมีใครหายไป
ก็มีนางสาวทวนชาญศรีหายไป
แล้วพยายามไปถามจากตัวสามีก็คือนายเสมอผู้ต้องหาเนี่ยนะ
ว่าภรรยาไปไหนล่ะเสมอภรรยาไปไหน

ชาวบ้านก็เลยต้องไปช่วยกันตามหาโดยที่นายเสมอเนี่ย
ไม่เคยออกจากบ้านไปตามหาภรรยาสักครั้งหนึ่ง
นี่แหละพฤติกรรมของสามีทำให้ชาวบ้านสงสัยว่าเอ๊ะ
หายไปทั้งคนทำไมไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่ตามหานะคะ
สุดท้ายก็รู้ว่าหนีไปอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีไปทำงานตัดอ้อยอยู่ที่นั่น
ตำรวจไม่ล่าช้าไม่ช้านะคะตามตัวไปเลยนะคะ
ตามตัวไปจนจับนายเสมอมาสอบปากคำที่สพกาบเชิง
ซึ่งนายเสมอเองก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ทีนี้จากปากของนายเสมอบอกว่า วันที่ ห้า พฤศจิกายนหลังเลิกงาน
ตัวเขากลับมาที่บ้านเห็นว่าชายคนนึงเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านมาอยู่ในห้องนอนของตัวเขาเอง
แล้วก็มาขอจับหน้าอกของภรรยาพอเห็นแบบนี้นายเสมอก็เลยเดินเข้าไป
ชายคนนี้ก็รีบเดินออกมาจากห้องนอนแล้วก็กลับบ้านไปทันทีเลย
หลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่มีปากเสียงทะเลาะกันเนี่ยทะเลาะกันอย่างรุนแรงแบบนี้เลยค่ะ
ก่อนที่นายเสมอเนี่ยจะไปตบตีแล้วก็ทำร้ายร่างกายภรรยาจนสลบไป
สลบฟุบล้มลงไปอยู่หน้าบ้านเนี่ยค่ะล้มลงไปแบบเนี้ย
แต่ว่านายเสมอก็ไม่ได้ไปช่วยเหลือภรรยาอะไรสักอย่างเลยนะคะ
ตัวเองก็กลับเข้านอนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ทีนี้พอสี่ทุ่มนายเสมอตื่นขึ้นมา
เปิดประตูเดินออกมาดูอ้าวภรรยาเสียชีวิตไปแล้ว
ด้วยความตกใจกลัวความผิดก็เลยนำศพภรรยาเนี่ย
ใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็อุ้มเดินไปทิ้งที่ไร่อ้อย
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านพักไปเจ็ดร้อยเมตร
ถามว่าทำไมถึงมาเลือกที่นี่ในการทิ้งศพเมีย
เพราะว่าไร่อ้อยที่เนี่ยค่อนข้างสูงรกแล้วก็รับตาคนเป็นอย่างดีนะคะ
จากนั้นนายเสมอก็เดินกลับมาที่บ้าน
แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนไปมีผู้พบศพดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุสองข้อหาด้วยกัน
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
และปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพพร้อมคุมตัวส่งฝากขังในเช้าวันนี้ค่ะ